เอามาดูต่อกันที่คนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
ไม่รู้ว่าเป็นปีชงหรือว่าราศีไม่ดีหรือว่าดวงไม่ดี
หรือเพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองทำอยู่นั้นมันไม่ดีนั่นเอง

แล้วก็ใช้คำว่าแฉเลยแล้วกันนะคะ
สำหรับกรณีที่วันก่อนเราเพิ่งรายงานข่าวไปบอกว่าแชทหลุด
อ้างว่าอาหารเสริมของดารายี่ห้อหนึ่งปลอมออยค่ะ
แถมยังหลอกลวงผู้บริโภคด้วยการอ้างว่าผลิตภัณฑ์นี้ผลิตที่เกาหลี
ทั้งที่จริงแล้วก็กวนกันเองอยู่แถวโรงงานลำลูกกาเนี่ยปฐุมธานี
ต้นทุนเขาบอกว่ากล่องละประมาณห้าสิบห้าบาทเอามาขายเป็นพันว่าอย่างนั้นนะคะ
แถมยังแฉต่อบอกว่าติดหนี้โรงงานผลิตอีกยี่สิบเจ็ดล้านบาทด้วย
จะถูกแชร์เพื่อให้เป็นข่าวเข้าไปอีกเพราะว่าอยากจะได้เงินคืน
เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์อันนี้ค่ะหนึ่งในนั้นที่โดนหางเลขไปด้วยนะคะ
ก็คือดีเจต้นหอมก็กำลังทำธุรกิจอาหารเสริมอยู่พอดีแหละเนาะ
ก็มีเพื่อนดาราอย่างแต้วนัทพรดีเจมะตูมมาร่วมกันทำด้วยก็โดนกันไปหมดเลยค่ะ
บางคนเข้าไปถามหาความจริงจากแต้วนะในอินสตราแกรมเนี่ยแหละ
บอกอยากได้คำตอบแล้วก็อยากให้แต้วเนี่ยถอนตัวซะเลย
เพราะว่าไม่อยากให้เสียชื่อเสียงไปมากกว่านี้นะคะส่วนทางด้านดีเจต้นหอมเองก็โดนเยอะเหมือนกันค่ะ
เจ้าตัวเนี่ยคอมเมนต์กลับไปยังคนถามด้วยยืนยันบอกเลยนะคะว่าสินค้าของเธอเนี่ยถูกต้องปลอดภัยสบายใจได้ค่ะ
ทั้งนี้เองต้นหอมก็บอกผ่านกับผู้สื่อข่าวนะคะบอกว่าทั้งเธอเองดีเจมะตูมแล้วก็แต้วไม่มีการแถลงข่าวเรื่องนี้นะคะ
เพราะว่าหลายคนเนี่ยอยากได้คำตอบบอกว่าแน่จริงก็ออกมาแถลงข่าวเลยสินะฮะ
คุณต้นหอมบอกว่าไม่มีตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะคะแต่ว่าเธอจะขอเคลียร์วันศุกร์นี้ค่ะ
จะได้เคลียร์กันไปนะว่าจะเอายังไงกันต่อดี
แต่เธอก็ยืนยันมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ของเธอเนี่ยโอเคมันดีอยู่นะคะ
ค่ะนั่นแหละอันนั้นเดี๋ยวต้องรอฟังเธอละกันนะคะ
ว่าเธอจะอธิบายเรื่องนี้อย่างไร
คือปีก่อนเนี่ยหลายเจ้าก็โดนเรื่องราวแบบนี้นะ
เจ๊งระนาวหลายที่อยู่เหมือนกันนะอันนี้ก็ต้องดูกันดีแล้วกันนะ
คุณผู้ชมที่จะหาอะไรทานแบบนี้ก็ศึกษาดูข้อมูลกันก่อนแล้วกันนะคะ

เอาของชัวร์ดีกว่านะคะคุณผู้ชม